ของกินอร่อยได้ทานกันไปแล้วได้เห็นกันไปแล้ว
คราวนี้จะพาไปเที่ยวกันอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ
ไปเที่ยวที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมจะได้สัมผัสใกล้ชิดกับแร็ด
แรดที่ว่านี้นะคะตอนนี้กำลังเป็นที่รักของคนที่อยู่พิษณุโลกกันด้วย
คุณมาทำตาเล็กตาน้อยตาหวานแบบนี้
คุณอยากจะไปใกล้ชิดแร็ดใช่ไหมคะคุณชนะ
คือแร็ดมันก็ดูแข็งแรงดีแล้วมันก็เป็นสัตว์สงวนด้วยนะ
ใช่จริงแต่ว่าสัตว์ที่นี่สามารถที่จะแบบใกล้ชิดได้
โดยที่มันไม่กระดุกกระดิกไม่ขยับขยื่นไปไหนเลย
อย่างนี้ต้องบอกว่าถึงแรดก็รัก แน่นอน

นี่ไงคะแรด ที่ว่า นี้ น้องแรดตัวโตนี่นะคะขนาดสูงสองเมตร น้อง แรด อ่า
กว้างสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็มีนอแรดน่ารักน่ารักอีกสองนอ
ครับ ทำด้วยแบบฟางขนาดใหญ่เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่นะคะ
ที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปกันจุดนี้ค่ะก็คือที่ตำบลปักแรด
อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลกนั่นเองค่ะเขาก็ทำแร็ดขึ้นมานะคะ
ให้เป็นเหมือนสัญลักษณ์เวลาใครมาที่ตำบลปรักรัฐเนี่ย
ก็จะเห็นเจ้าหุ่นฟางแร็ดผู้น่ารักตัวนี้ยืนต้อนรับอยู่
ก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปเซลฟี่ได้ด้วยแล้วเขาว่านะ
ในอนาคตจะมีการสร้างหุ่นฟางแร็ดให้มีขนาดใหญ่กว่านี้อีก
แล้วก็จะมีแร็ดตัวเล็กตัวน้อยกระจายอยู่ให้มันขยายพันธุ์ไปอีกมากมาย
ประชาชนก็จะได้มาถ่ายรูปมาเซลฟี่มาเช็คอินกันแบบสนุกสนานนะคะ
แต่เอ๊ะทำไมเขาถึงมีแนวคิดดีแบบนี้ออกมา
เดี๋ยวเราไปฟังนายกเทศบันตะบนปรักแร็ดให้คำตอบกันเลยค่ะ
เนื่องจากว่าพื้นที่เราเนี่ยเป็นเป็นบ้านนอกเนอะ
แล้วก็มีที่สาธารณะอยู่ประมาณสี่สิบไร่เราก็เลยแบ่งโซนว่าอ่า
เป็นการเกษตรอินทรีย์เป็นนาข้าวแล้วก็เป็นโซนทุ่งดอกไม้
ตามฤดูกาลและทางด้านโน้นก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับผักปลอดสารพิษ

และอีกโซนหนึ่งเราเราก็จะแบ่งเป็นไม้เบญจพรรณ
เรามีความรู้สึกว่าในในบริเวณของจังหวัดพิษณุโลก

ยังไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นกิจลักษณะ
ประกอบกับปักแรดของเราเนี่ยมีพื้นที่ที่สวยงาม
มีลำคลองผ่านกลางหมู่บ้าน ห่างจากพิษณุโลกก็แค่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง
นะคะมันก็ไม่ไกลเกินไปที่จะมาท่องเที่ยวได้
แล้วก็สถานที่ของเราตรงนี้เนี่ย
มันเหมาะมันเหมาะในการที่ว่าเราจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วมีลำคลองที่สวยงาม
นี่ไงฮะได้ฟังคำยืนยันจากนายกเทศบาลตำบลปรักแรดนางดุษณีเจียนใจรักบอกไปแล้วว่า
ทำเลนี้พิกัดนี้มันเหมาะที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็มีพื้นที่ที่จะพัฒนาได้มากมายนะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งเชิงเกษตรและโฮมสเตย์ของชาวบ้านด้วย
ชาวบ้านก็รวมตัวกันทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยปลูกดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ
บนพื้นที่กว่าสี่สิบไร่ สวยงามมากเลย นี่มีดอกทานตะวัน
แล้วก็ยังมีดอกปอเทืองมีดอกคอสมอสด้วย สวยงามจริงนะคะ ครับ
แล้วก็ยังมีถนนโดยรอบให้ประชาชนมาปั่นจักรยานออกกำลังกาย
เหนื่อยแล้วก็แวะถ่ายรูปนี่มีภาพแบบน่ารักแบบนี้
เราเอาหน้าไปโผล่ถ่ายรูปกันด้วยเก๋นะคะ
เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่ใครไปบางรกรรมแล้วเนี่ย

แล้วมีโซโลแกนอย่างที่คุณชนะบอกไปว่า

อยากให้ดูภาพเจ้ารัฐหุ่นฟางอีกสักทีหนึ่งแล้วก็มีเรื่องมาเล่าด้วย
อันนี้ต้องระวังนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นคู่รักคุณผู้ชาย
พาคุณผู้หญิงไปนะฮะแล้วก็ไปเจอกับหุ่นฟางแรด
เดี๋ยวจะให้ดูกันนะฮะจะได้ดูกันไปด้วยแล้วก็ได้ระวังกันไปด้วย ฟังเรื่องเล่าเหรอ
เพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันไว้ เวลาพาคู่รักไปเนี่ยเห็นไหม จริง
พอเจออย่างนี้ปุ๊บคุณผู้ชายก็ถามคุณผู้หญิงเลยชี้ไปตัวเองแรดไหม
ทีนี้คุณจะโดนตบเลยนะ ต้องระวังนะฮะต้องพูดให้มันครบ
ชี้ไปต้องบอกว่าตัวเองเห็นแร็ดไหม ไม่ใช่ชี้ไปแล้วบอกว่าตัวเองแร็ดไหม
อันนี้โดนตบเลยนะครับ น่าจะควันออกหูเลยก็ได้นะ อันตราย โอ้ถ้าเห็นแรดไหมแรดไหมล่ะ
อะไรอย่างนี้ถามให้ดีเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าแรดมันมีหลายความหมาย
อันนี้ต้องพูดตรงต้องใช้ให้มันถูกใช้ให้มันควรดูสถานการณ์ให้ดี
คือดิฉันคิดว่าแร็ดเนี่ยเป็นสัตว์ที่แข็งแรงนะที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเอาไปเปรียบเทียบกับคน
เอาจริงๆ ก็เป็น สัตว์นะมันก็น่ารักดีอะแล้วมา เทียบกับผู้หญิงทำไมผู้ชายไม่เปรียบเทียบบ้าง แล้วก็ เทียบกับผู้ หญิง เออ
ใช่จริงคุณผู้หญิงเขาไม่ค่อยชอบฟัง ฟังนี้เนาะ จริง ใช่ไหม แต่ว่า
แต่ท้ายที่สุด นะ หันข้าง สิ ทำไม แหลม ไม่ เอา ไม่เอา แต่ต้องจำสโลแกนนี้ไว้ต่อให้เขาจะแรดหรือไม่แรดเรา ก็ต้องบอกเลยว่าถึง แรดก็รัก ครับ อืมค่ะ ก็รัก
ถ้าเกิดว่าเราโดนด่าเราจะบอกเรารักไหม มันก็จะซอฟต์ลงทุกอย่างมันก็จะดูแบบว่าผ่อนคลาย
ยังไงก็รัก โอ้ใจหายแวบ